ตะกอบบลัลลอฮูมินนาวะมินกุม ขออัลเลาะฮ์ทรงตอบรับการงานของท่านและของเราด้วยเถิด
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
เป็นวันตรุษอีดิลฟิตริ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ
ชาวมุสลิมทั่วประเทศโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ได้ร่วมกันละหมาดพร้อมกันท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดครับ
บรรยากาศการร่วมละหมาดในวันตรุษอีดิลฟิตรีประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตามปฏิทินอิสลามหรือว่าวันรายอปอซอที่มัสยิดในเขตเทศบาลนครสงขลาจังหวัดสงขลา
มีชาวไทยมุสลิมเดินทางไปละหมาดจนล้นออกไปนอกมัศยิต
หลังเสร็จพิธีก็จะพูดคุยกันในกลุ่มญาติที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
โดยวันฮารีรายอร์ได้มีการประกาศให้พื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นวันหยุดราชการติดต่อกันเป็นปีที่สี่

เพื่อป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะสี่อำเภอชายแดนจังหวัดสงขลา
คืออำเภอจนะเทพานาทวีและอำเภอสบาย้อย
เช่นเดียวกับที่ศูนยวชนเทศบาลนครยาลา
ชาวบ้านก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่
เดินทางไปร่วมละหมาดและจับมือสลามเพื่อขออภัยซึ่งกันและกัน
ทั้งโดยเจตนาและไม่ได้เจตนาในรอบปีที่ผ่านมา
มีประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลและพื้นที่ใกล้เคียง

กลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด

ชาวไทยมุสลิมทั้งชายและหญิงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่
ตามแบบอย่างของอิสลามพาบุตรหลานเข้าร่วมละหมาด
เพื่อขอพรให้เกิดความสันติสุข
หลังเสร็จพิธีผู้เข้าร่วมละหมาดก็จะร่วมเฉลิมฉล
เนื่องในวันฮารีรายอร์ร่วมกับญาติพี่น้อง
และขออภัยในสิ่งที่ได้ล่วงเกินซึ่งกันและกัน
พร้อมกินอาหารซึ่งถือเป็นมื้อแรกของวัน

หลังจากถือศีลอดมาตลอดในเดือนรอมดอน
ขณะที่ชาวมุสลิมจังหวัดนราธิวาสกว่า หนึ่งพัน คน
ก็ได้ร่วมละหมาดโดยเฉพาะชาวมุสลิมที่ไปเรียน
หรือว่าไปทำงานต่างพื้นที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพื่อไปร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
จากนั้นจะมีการขอมาอัฟหรือว่าการขออภัยซึ่งกันและกัน
ก่อนจะออกไปเยี่ยมญาติและท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ทำให้บรรยากาศวันเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายอ
มีแต่ความสุขความอบอุ่นของคนในครอบครัวครับ